ส่วนความคืบหน้าคดีของนายเปรมชัยกับพวกที่เข้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนด้านตะวันตกแล้วมีการล่าสัตว์ป่ามีการฆ่าเสือดำ
วันนี้นายเปรมชัยไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกสามข้อหาด้วยกันนะครับ
พร้อมทั้งได้พูดถึงประโยคชวนคิดว่าตนไม่ใช่คนฆ่าเสือดำ
และเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะไปปรากฏในชั้นศาลไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
มาตามนัดและไม่มีการเลื่อนสำหรับเจ้าสัวเปรมชัย
ที่มารับทราบข้อเก่าหาต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในสามเรื่องสำคัญ
คือคดีครอบครองงาช้าง ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพ่วงท้ายด้วยคดีติดสินบนเจ้าพนักงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยทิ้งข้อความผ่านสื่อก่อนกลับหลังมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน่าสนใจว่า
ผมไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าเสือดำและรู้สึกเสียใจที่ถูกสังคมมองแบบนั้น
และเชื่อว่าความจริงจะปรากฏในชั้นศาล
หากมองแบบผิวเผินแบบคนทั่วไป หลายคนอาจหัวเราะเยาะในคำกล่าวนี้
เพราะทั้งหลักฐานรวมทั้งวัตถุพยานต่างๆแน่นหนาเสียเหลือเกิน
แต่สำหรับคำพูดที่มาจากปากของนายเปรมชัย
ที่ถือเป็นเจ้าสัวซีอีโอบริษัทรับเหมาก่อสร้างระดับต้นๆของประเทศ
ย่อมน่าขบคิด ต่อความมาดมั่นและมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองนั้นพูดขึ้น
พร้อมชี้ว่าความจริงทุกอย่างจะปรากฏที่ชั้นศาล
และยืนยันว่าไม่ใช่มือฆ่าเสือดำตามที่สังคมได้ตีตรามาก่อนหน้านี้
ซึ่งเรื่องนี้ต้องรอลุ้นว่าเมื่อมีการส่งสำนวนฟ้องไปยังอายการ
และเมื่อคดีเดินหน้าสู่ชั้นศาลแล้ว ผลนั้นจะออกมาเป็นเช่นอะไร
มาดูความคืบหน้าในส่วนของคดีหลังก่อนหน้านี้ส่งฟ้องศาลไปแล้ว เก้า คดี
และล่าสุดวันนี้นายเปรมชัยมารับทราบข้อเก่าหาเพิ่มเติมอีกสามคดี
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุล
สั่งเร่งรัดให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม หรือปทศ ทำสำนวนคดีที่ประกอบไปด้วยการครอบครองงาช้าง
และครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้
ไม่ต้องห่วงครับไม่มีล่าช้าแล้วครับเพราะว่าพอเริ่มแจ้งข้อหานะฮะวิทยาก็เริ่มควบคุมนะฮะ เราก็ต้องไปผัดฟ้องอะไรตามระเบียบอยู่แล้วนะครับ เราจะคัดค้านการประกันตัวไหมครับ ไม่ฮะ ไม่มีเหตุจะคัดค้านนะฮะเพราะว่า เขามามอบตัวเองเขามาพบเองตามหมายเรียกนะฮะแล้วพยานหลักฐานร้อยละเก้าสิบ ร้อยละเก้าสิบนะฮะเรารวมไว้ในสำนวนแล้วแต่คุณเปรมชัยมันไม่น่า
มีปัญหาแล้วฮะเพราะว่าทั้งปืนทั้งรถ ทั้งผู้ต้องหาที่ร่วมก็เป็นบริวารของคุณเปรมชัยทั้งสิ้นนะฮะ
ผมยังไม่เห็นมันจะไปทางไหนได้เลย
เมื่อได้เลียงไปที่คดีงาช้างที่โดนข้อหาร่วมกันครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้ว่าข้อหานี้ถือว่ามีบทลงโทษหนักสุด
ซึ่งขั้นตอนต่อไปตำรวจจะประสานกับกรมศุลกากรว่ามีประวัติการนำเข้างาช้างถูกต้องหรือไม่
หากผิดจะต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติศุลกากร ซึ่งจะเป็นอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
รวมไปถึงประสานไซเตสว่างาช้างนี้มีการแจ้งข้อหาไว้หรือไม่
ถ้ามีต้องแจ้งข้อหาฐานลักทรัพย์ ซึ่งอำนาจดำเนินการเป็นของอัยการต่างประเทศ
ขณะที่เรื่องการครอบครองอาวุธปืนพบอาวุธปืนผิดกฎหมายจำนวนหกกระบอกจากจำนวนสี่สิบสามกระบอก
ที่เคยเข้าตรวจค้นในบ้านพักของนายเปรมชัยก่อนหน้านี้
โดยทั้งสองคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหาเดินทางเข้ามารับทราบข้อเก่าหาตามหมายเรียก
ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาท
เพื่อขอปล่อยชั่วคราวระหว่างสอบสวน โดยศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาประกัน สามแสน บาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
สุดท้ายที่เรื่องคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน ความคืบหน้าล่าสุดมีการสอบพยานเพิ่มเติม
โดยหัวหน้าวิเชียรพร้อมเจ้าหน้าที่อัดคลิปเสียงเข้าให้ปากคำรอบที่สามต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ หรือปปป โดยผู้บังคับการปปปชี้ให้น้ำหนักคำให้การผู้อยู่ในเหตุการณ์เป็นสำคัญ
ก่อนส่งให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชชี้มูลความผิดต่อไป
ต้องติดตามว่าจุดจบในคดีนี้จะเป็นเช่นอะไร ความมั่นใจของนายเปรมชัยที่พูดในวันนี้จะมีผลตามที่สังคมคาดหวังไว้หรือไม่
โดยสารจะเป็นผู้ให้คำตอบ